รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหกสิบนาทีอย่างนี้ไปนะฮะ
คือช่วงเวลาความอัศจรรย์นะครับหกสิบนาทีของความเชื่อในรายการ
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ
วาไรตี้ในค่ำคืนนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะเชื่อก็ได้
หรือจะบอกว่าเราเลอะเทอะเลยก็ได้เพราะว่าเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของเราวันนี้
เป็นเรื่องราวของหมอนวดคนหนึ่งฮะ ชีวิตของเขาต้องไปเจออะไรมากมาย
ทั้งท้องก่อนแต่งทำแท้งมาแล้วถึงสองครั้งยังถูกทำคุณไสยเนี่ยมาตลอดชีวิตเลยพี่
ได้รับความทุกข์ทรมานมามากกว่าสิบห้าปีครับ และที่สำคัญ เขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีเลย
ไม่เคยเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปเลยแต่กลับกลายมาเป็นร่างทรงยมทู
พูดฮะ ถูกต้องนะครับซึ่งเธอเองเนี่ยนะฮะเคยตายมาแล้วถึงสองครั้งด้วยกันนะครับ
แต่ยมทูตเองเนี่ยนะครับมาช่วยเอาไว้เพื่อให้เธอเป็นร่างทรง
ซึ่งเธอบอกว่าเป็นสัญญาผูกพันกับยมทูตมาตั้งแต่อดีตชาติ
เรื่องราวของเธอเป็นยังไงนะครับไปพบกับเธอเลยนะครับ
คุณเอธนพรเกิดนรินครับ
ดีค่ะ ครับ เชิญคุณเอครับเชิญครับ ที่เดินทางมาจาก

ครอบครัวหรือยัง อ๋อมีแล้วก็เลิก ไม่มีค่ะ แล้วลูกล่ะฮะ ไม่มีลูกโอเคนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับพี่เอในวันนี้เนี่ยนะฮะ

ที่รู้สึกว่าเริ่มรับรู้ได้ก็น่าจะเกือบปีแล้วอะค่ะ
แต่เขามาก่อนหน้านั้นแล้วเราไม่รู้

ฝันว่าเขามาถามเราเขายืนตัวสูงมากเลยนะคะ

ใส่ลูกประคำแล้วก็มีไม้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ท่านพูดทางจิตถามว่าพร้อมหรือยัง

ท่านให้ตอบท่านว่าเรื่องอะไร
เราก็บอกว่าก็พร้อมนะที่จะเห็นวิญญาณ

ท่านบอกว่าถ้าไม่พร้อมก็ป่วยต่อไป

ก็ป่วยไม่รู้เป็นอะไรค่ะไม่ทราบสาเหตุ

ไม่มีแรงค่ะเพลียมันไม่มีแรง

จนกระทั่งท่านมาเข้าฝันแล้วก็บอกว่า

มาณสามสี่เดือนเนี่ยค่ะเริ่มหนัก

แล้วตัวเองไม่มีก็ไปกู้เขากิน

ก็ตอนนั้นเริ่มบีบให้เราเป็นเงินหมดไง

ป่วยค่ะเป็นน้ำเหลืองในเน่าค่ะ

มันเหมือนตัวอะไรเป็นร้อยตัวพากันกัดกินนะคะ

เหมือนหนอนเข้ามาในตัวเราเต็มไปหมดเลย

ชีวิตของคุณเนี่ยสำมะเลเทเมามากเลยในชีวิต

ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยทำบาปถึงขั้น

ใช่ก็เหมือนวัยรุ่นทั่วไปก็ไปเจอผู้ชาย
กลางคืนก็กินเหล้าไปด้วยกันอะไรก็ไปกับเขา
แต่ก็มีสัมพันธ์กันครั้งหนึ่ง

อยู่ดีท้องขึ้นมาแบบไม่ทันจะรู้ตัว
แต่เหมือนเรารู้แล้วว่าเนี่ยเราจะต้องท้องแน่เลย

คุณกลับไปทำแท้งครั้งที่สองอีก

คุณเองเนี่ยเคยถูกทำคุณสัยด้วย

แต่วันนี้ก็กินกินแล้วก็ให้เราฝาละห้าบาท

ทีนี้ก็มาเจอผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนจีน
เขาก็เลิกภรรยาเขาเขาก็ เจอเราพอดี ครับ
เขาก็บอกว่าเขาจะเอาเราไปอยู่กับเขาให้เงินเดือนเท่านี้แบบนี้แบบนี้
เราก็ไม่กล้าไปเรากลัวเขาเอาไปขาย อืม
แต่ก็ ก็ยังคบเขาอยู่เรื่อยๆนะเขาก็ยังไปไปมาๆเหมือนเลี้ยงดูเรา
ทีนี้พออยู่มาวันหนึ่งอยู่เขานอนข้างเราแล้วเขาหงุดหงิด
เราก็ไม่รู้เรื่องยังเด็กเราไม่รู้เรื่องคุณสัย

ก็ยังสาวอยู่นั่นแหละโอเค

เขาก็นอนข้างเราเขาก็ไล่เราเขาก็บอกไปกินเบียร์สิ
เราก็ไปเพราะเราชอบเบียร์

แล้วหลังจากนั้นมาก็ห่างกันไปเรื่อย

เพื่อนนั่งข้างก็บอกว่าเหม็นเหม็นเหมือนหนูตาย

ใช่ประมาณเนี้ย เท่าแก่ค่ะ
ที่อยู่ด้วยนะเขาก็พาไปดู ดูดวง
เขาดูให้เขาบอกเนี่ยของมาจากผู้ชายคนนี้
คนที่เป็นแฟนแฟนคนประเทศจีนอะนะ

ของน่ะถูกฝากมากับเขาเป็นผีตายท้องกลม

ฝากมาทำเราให้เราเลิกกับผู้ชายคนนี้

ก็ตอนนั้นคือเราไปดูแล้วแต่ว่า
ร่างทรงนี้เขาจะต้องดูเลิกดูยามดูค่ำดูอะไรของเขาอะค่ะ
ว่าลงไม่ได้แก้ไม่ได้ต้องรออีกอาทิตย์นึง
ระหว่างหนึ่งอาทิตย์นั่นก็ตีสี่ก็ได้ยินเสียง

หนูทรมานเหลือเกิน

อยากได้ความพินาศของชีวิตมึงไง